ส่วนครอบครัวของนักเรียนหญิงม หก อายุ สิบแปด ปี

แต่ว่าปรากฏว่าไปเสียชีวิตปริศนาที่บ้านญาติเพื่อนชาย
จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ก็ประกอบพิธีชาปนกิจไปแล้วนะคะ
แต่ทางตำรวจยังคงเร่งสอบคดีถึงสาเหตุการตายในครั้งนี้
ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ พ่อเชื่อว่าลูกหนูมาทำแน่ แน่ๆ ถ้าคนเราไม่ไม่จะมานอนตายอยู่ดีแล้วคนที่ไปกันเพื่อน
กรณีพบศพนางสาวดาวอายุสิบแปดปีนักเรียนชั้นม

เสียชีวิตบนเก้าอี้ไม้ยาวหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
สภาพศพมีเลือดไหลที่ปากและจมูก
จนมีคราบเลือดตามเสื้อผ้าบริเวณหน้าอก
นายมานพเหลืองตระกูลอายุสี่สิบเก้าปี
พ่อของน้องดาวเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
ได้มีเพื่อนชายขับรถเก๋งสีดำมารับลูกไป
จากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้
เพื่อนลูกสาวโทรมาแจ้งว่าน้องดาวเสียชีวิตที่บ้านเกิดเหตุ
ห่างออกไปประมาณสิบกิโลเมตร
จากการสอบสวนของตำรวจพบว่าหลังผู้ตายออกจากบ้านไป
ก็ได้ไปตั้งวงกินเหล้าอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
โดยมีเพื่อนผู้ชายสามคนและผู้หญิงอีกสามคน
ซึ่งได้รวมผู้ตายด้วยเป็นหกคน
พ่อของน้องดาวเชื่อว่าลูกสาวถูกล่อลวงให้ออกไปนอกบ้าน
แล้วหลอกให้ลูกสาวดื่มเหล้าจนเมาไม่มีสติ
ส่วนที่ลูกมานอนเสียชีวิตอยู่นอกบ้าน
คาดว่าร่างของลูกสาวถูกเคลื่อนย้ายอย่างแน่นอน
โดยอยากให้ตำรวจช่วยคลี่คลายคดีให้กระจ่าง
เพื่อให้ลูกสาวได้รับความเป็นธรรม
ตำรวจแต่ตำรวจชุดนี้ผมมั่นใจเก่งมาก แน่ๆถ้าคนเราไม่ไม่จะมานอนตายอยู่ดีแล้วคนที่ไปกันเพื่อนกันทำไมไม่ไปส่งโรงพยาบาลผมอยากจะรู้
ถ้ามันไปตายโรงพยาบาลมันก็ไม่ได้ติดใจอะไร
คือว่าเออยังเห็นว่าเออยังมีความเป็นคนหน่อยหนึ่ง

ถ้าไปอยู่โรงพยาบาลนะผมก็เออก็ยังไม่ติดใจอะไร
ตอนนี้ไม่ได้ไปโรงพยาบาล
ขณะที่หนึ่งในเพื่อนสนิทกลุ่มมหกของน้องดาวยืนยันว่า
เธอไม่เคยรู้จักเพื่อนชายกลุ่มนี้มาก่อน
ส่วนในพัฒน์ไม่ได้เป็นแฟนนุ่มของน้องดาว
โดยปกติดาวเป็นผู้หญิงมั่นใจ
ชอบเที่ยวสังสรรค์มีความกล้า

แต่ครั้งนี้เชื่อว่าดาวต้องถูกมอมเหล้า
ส่วนในเต๋าเพื่อนชายที่อยู่ในเหตุการณ์กับน้องดาวในคืนนั้นเล่าว่า
ระหว่างนั่งสังสรรค์น้องดาวมีอาการมืนเมา
หลังเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งเข้าไปในปริมาณมาก
จนทุกคนตกใจก่อนที่น้องดาวจะเอ่ยกับนายพัฒน์ว่าพาไปนอนหน่อยอยากพักผ่อนนายพัฒน์จึงพาน้องดาวขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านยายที่พบศพโดยยืนยันว่าระหว่างที่อยู่ในวงเล่าไม่มีใครไปทำอะไรหรือขืนใจรุมโทรมน้องดาวแต่อย่างใด
ด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบจุดพบศพในวันเกิดเหตุ
เก็บวัตถุพยานลายนิ้วมือแฝงและ ดี เอ็น เอ
เบื้องต้นพบสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
และยังได้เก็บตัวอย่างปัสสาวะของผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าสมุทรสงคราม

รวมทั้งจะต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนตำรวจยังคงค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อคลายปมสงสัยของผู้ปกครอง
ทีมข่าวไปตรวจสอบบ้านพักของเพื่อนชาย
อยู่ในเหตุการณ์คนอื่นทุกคนปิดบ้านเงียบ
ก่อนมีรายงานว่าตำรวจได้เรียกตัวในทีในพัฒน์
รวมทั้งในเต๋าเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติม

ของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน